คุณผู้ชมคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เป็นปีที่วงการฟุตบอลไทยเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะคะ
ทุกเหตุการณ์สำคัญนับเป็นจุดเริ่มต้น
แล้วก็กำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลในอนาคต

ผมมั่นใจมาตลอดในนโยบาย ห้า แฟร์นะครับ
เพราะมันโดนใจ สมาชิกสโมสรทุกสโมสร
โดนใจพี่น้องประชาชนนะครับ
ผมไม่ได้ โอ้อวดนะครับผมมั่นใจมาตั้งแต่ต้น
คณะกรรมการพิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วว่าการ
ตัดแต้มคงทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นบอลถ้วยจะเอา เอ่อเหตุการณ์
ที่เกิดไปตัดแต้มในฟุตบอลไทยลีกมันคนละคน
ละเรื่องกัน ต้องขอแสดงความยินดีต่อวงการฟุตบอลไทย

ตรฐานเดินตามข้อบังคับนะครับส่วนว่าจะหนักเบา
ก็ใช้ใช้กระบวนการอุทธรณ์ต่อไป
ด้วยเสียเวลานะครับ ในส่วนของตัวผมเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ
แฟนเชียงรายผมคิดว่า ทุกคนน่าจะมองว่าเป็นความคุ้มค่าของเราอยู่
แล้วนะครับ เหมือนกับผมเป็นคนที่ทะเยอทะยานอยากได้
แชมป์คือไปที่ไหนก็อยากเล่นให้เต็มที่แล้วก็อยาก
ช่วยให้ทีมได้แชมป์ส่วนส่วนเรื่องของการเล่นของตัวเองก็อยาก
รักษามาตรฐานไว้ให้ดีที่สุด
ผมหลับตา
และตัดสินใจด้วยความเป็นธรรมว่า ยุติการแข่งขัน สิบเจ็ด
เสียง แข่งขันต่อหนึ่งเสียง ขึ้นชั้นลงชั้นเหมือนเดิม
คือสามทีม อยากเรียนวิงวอนสื่อมวลชน
ว่าขอให้ให้เอาประเด็นนี้กลับมาคิดว่าชัยนาธ
และอาร์มี่ได้รับความเป็นธรรมได้รับความยุติธรรมหรือไม่
ครับ
แล้วก็กำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลในอนาคต
แล้วก็กำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลในอนาคต
แล้วก็กำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลในอนาคต
แล้วก็กำหนดทิศทางของวงการฟุตบอลในอนาคต
สื่อบรรชนนะครับว่าขอให้เอาประเด็นนี้กลับมาคิดว่า
ชายนาฏและอาร์มีนะครับได้รับความเป็นธรรม
ได้รับความยุติธรรมหรือไม่นะครับ

ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งกับสมาคมนะครับว่า

ถ้าต่อสัญญาก็ต่อถ้าไม่ต่อก็ไม่เป็นไร

ที่ผมไม่พูดเรื่องต่อสัญญาตั้งแต่ต้น
เพราะว่าผมให้โอกาสคุณซิโก้

อินโดนีเซีย